อะมีเหตุการณ์ที่ตามง้อขอคืนดีแฟนสาวแล้วเขาไม่ยอม
ค่ะ อืม สุดท้ายจบด้วยความเศร้าอีกแล้วนะฮะ
ฝั่งของฝ่ายชายเนี่ยใช้มีดแทงเขาจนเสียชีวิตนะครับ

ขออนุญาตหยุดภาพไว้หน่อยนะครับ มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้ คือ มัน เป็นความ รุนแรงอะค่ะ
แสกเลยนะผู้ชายคนนี้ ไม่เกรงกลัวกฎหมาย ใช่ค่ะ
ไม่กลัวใครเลย ใช้มีดเนี่ย พยายามฉุดกระชากฝ่ายหญิงสาวนะครับ
เช้าวันนี้นะครับชาวบ้านถ่ายคลิปเอาไว้พอดีนะฮะ
เขาก็รีบแจ้งตำรวจเนี่ยให้มาระงับเหตุนะครับ
แต่พอมาถึงก็พบว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ย

อายุสามสิบปีนะครับชื่อนางสาววิมลนะครับ
ก็ นอนจมกองเลือดอยู่นะครับ
ถูกแทงด้วยมีดเนี่ยตามร่างกายหลายแห่งนะครับ

แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเธอเสียชีวิตนะครับ
คนก่อเหตุถูกตำรวจคุมตัวไว้ได้นะครับ
ก็เป็นอดีตแฟนของผู้ตายก็คือนางสาววิมล
นี่ฮะตำรวจคุมตัวได้พร้อมกับมีดที่ใช้ก่อเหตุ
เป็นมีดปลายแหลม ยาวยี่สิบห้าเซนติเมตรนะฮะ นี่ฮะคนก่อเหตุนะครับ
นายเพทายก็มีอาการบาดเจ็บที่ฝ่ามือด้านขวาที่ถูกมีดบาดนะครับ
สพกระทู้ก็คุมตัวไปดำเนินคดี จากการสอบสวนทำให้ทราบว่า
นายเพทายกับนางสาววิมล เขาเคยอยู่กินด้วยกันมีลูกกันสองคน
แต่ฝ่ายหญิงเนี่ยขอเลิกนะครับแล้วก็เดินทางมาอยู่ที่ภูเก็ต
ตั้งแต่เมื่อสิบสี่สิงหาคมมาทำงานที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่ป่าตองนะ
นายเพทายก็ตามมานะฮะพยายามมาง้อขอคืนดีนะครับ
มาหาที่ภูเก็ตนี่แหละนะครับล่าสุดเนี่ยมาอยู่ที่ภูเก็ตได้สามวันนะครับ
แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยไล่ตามหาจนรู้ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเขาพักที่ไหนนะครับ
ก็ตามไปจนถึงอพาร์ทเมนต์เขาแต่อพาร์ทเมนต์เขาไม่ให้ขึ้นเพราะเป็นคนนอก
วันนี้สะกดรอยตามฮะ จนมาถึงตรงนี้แหละฮะ ค่ะ
ถนนตรงจุดเกิดเหตุนะครับก็มีปากเสียงกันอีกนะฮะ
จะง้อขอคืนดีเขาแต่ว่าเขาไม่ยอมนะครับสุดท้ายลงไม้ลงมือกับเขาแล้วเอามีดเนี่ยมาแทงเขาเลยนะฮะ
ทุกผู้ชมครับวันนี้เราลงพื้นที่ไปนะครับได้คุยกับเจ้าของร้านขายขนมจีน
ที่อยู่แถวนั้นนะครับอยู่ด้านข้างที่เกิดเหตุนะฮะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุมีจักรยานยนต์สองคันขี่ไล่ตามกันมา
แล้วคันที่ผู้หญิงขี่มาเนี่ยได้มาจอดขอความช่วยเหลือนะครับ
พอรถคันผู้หญิงจอดคันผู้ชายก็จอด
ฝั่งของผู้ชายก็พยายามไปดึงผู้หญิงมาแต่ผู้หญิงก็ไม่ไป
สุดท้ายดึงกันไปดึงกันมาอยู่ตรงนี้เนี่ยฮะ
ฝ่ายชายเนี่ยชักมีดออกมาจ้วงแทงใส่ผู้หญิง
คือคุณพี่ท่านนี้บอกว่าเท่าที่เห็นนะคือไม่รู้ว่าแทงกันกี่แผลกี่ทีอะ
แต่เท่าที่เห็นเนี่ยเก้าทีได้
ขณะที่ฝ่ายชายเองก็มีแผลที่นิ้วเหมือนกัน
เหมือนกับถูกมีดบาดเข้าไป
ทีนี้ผู้หญิงก็จอดรถพอผู้หญิงจอดรถผู้ชายก็จอด ทีนี้ก็นั่งคุยกัน
นู่นนี่นั่นก็ดึงให้ผู้หญิงนั้นไป
แต่ผู้หญิงไม่ไปผู้หญิงยกมือไหว้บอกว่าไม่ไปไม่ไป
ขอชีวิต ทีนี้นางก็ไม่ยอมทีนี้ก็คุยกัน พอสัก

ขณะที่เจ้าของร้านกาแฟนะครับที่อยู่แถวนั้นนะครับ
ฝ่ายชายเนี่ยถึงขั้นกระชากคอฝ่ายหญิงนะครับ

เสียงดังไปหมดนะครับผู้หญิงไม่ไปนะฮะ
แต่ฝ่ายชายก็ชักมีดมาแทงนะครับซึ่งไม่เคยเห็นทั้งคู่มาก่อน
รู้แต่ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยทำงานอยู่ที่ป่าตอง
ส่วนฝ่ายชายรู้แค่ว่ามาจากลบบุรีนะฮะเหมือนกับจะมาตามง้อขอคืนดี
เพราะว่าเพื่อนร่วมงานของฝ่ายหญิงบอกว่าฝ่ายชายเนี่ยมารอบนี้มารอบที่สามแล้ว
จะเข้าไปจับตัวของไอ้คนทำอะนะตำรวจมาถึงพอดีก็เลยให้เป็นหน้าที่ตำรวจต่อกว่ารถจะมาก็ รถเขาก็เรียกรถพยาบาลอะไรกันเข้ามาเนี่ย
ตัวของคนก่อเหตุตอนนี้ก็ถูกแจ้งข้อหาไปแล้วนะครับ
ฆ่าผู้อื่นนี่นะฮะถูกจับได้เรียบร้อยแล้วครับ